ดูข่าวนี้กันหน่อยไม่รู้ว่าเจ้าของรถคันนี้ส่างเมาแล้วหรือยังนะคะที่อุดรธานีค่ะ
รถคันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจอดซ้อนคันกลางถนนแบบนี้เลยค่ะ

ไม่รู้อะไรยังไงเมาแล้วไม่ขับหรือเปล่าเมาแล้วจอดหรือเปล่า
แต่จอดกลางถนนซ้อนคันแบบนี้เลยตำรวจเห็นก็ต้องล็อกล้อสิคะ ครับ
แล้วตามรายงานก็บอกว่าเจ้าตัวมาถึงเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่ารถตัวเองโดนล็อกล้อก็ขับต่อแล้วมันก็ขับไปไม่ได้
ก็จอดทิ้งรถไว้อย่างนี้ค่ะตอนนี้เจ้าตัวอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้ค่ะ
ตำรวจสภเมืองอุดรธานีตรวจสอบรถคันนี้จอดซ้อนคันอยู่ตรงปากทางเข้าซอยเบญจางหนึ่งถนนเบญจาง
อยู่ที่เขตเทศบาลนครอุดรธานีนะคะแล้วอย่างที่เราเห็นค่ะล้อหน้าด้านขวาก็ถูกล็อกรถไม่ได้ล็อกประตูนะคะ
แล้วก็มีป้ายข้อความเขียนเอาไว้ว่าฉุกเฉินติดเอาไว้ตรงที่ปัดน้ำฝนด้านหลังเจ้าของรถไปไหนก็ไม่รู้คุณผู้ชมนะคะ
เขาก็ไปส่องดูในรถคือประตูมันไม่ได้ปิดก็เปิดตรวจสอบดูปรากฏว่าไปเจอเครื่องแบบตำรวจยศร้อยโทค่ะ มีครบชุดเลยรองเท้าคอมแบทก็มีนะคะมุ้งครอบหมอนเสื่อและบัตรข้าราชการระบุชื่อดาบตำรวจนายหนึ่งนะคะสังกัดสภ.ฮะอืม บ้านค่ายแล้วก็หนังสือคำสั่ง ให้มาปฏิบัติหน้าที่รองสารวัตรป้องกันและปราบปรามสภ.กุดจับที่อุดรธานี ตำรวจไปสอบถามหญิงอายุห้าสิบ
ไม่ได้สังเกตว่ารถตัวเองโดนล็อกล้อก็ขับออกไป
แต่มันก็ขับไปได้ไม่ไกลก็ต้องจอดรถกลางถนน
แล้วก็เลยตัดสินใจทิ้งรถเดินหนีไป
เธอเห็นเหตุการณ์ก็เลยตัดสินใจเป็นคนเขียนป้ายค่ะ
เขียนป้ายบอกว่าฉุกเฉินใส่กระดาษติดเอาไว้ตรงที่ปัดน้ำฝน
ตรงกระจกหลังเพื่อเตือนรถคันที่ผ่านไปผ่านมา
ตำรวจตอนนี้ก็เลยทำไงตามตัวคนขับรถไม่ได้
เลื่อนย้ายรถคันนี้ไปจอดไว้ที่โรงพัก
แล้วรอให้เจ้าของรถมาติดต่อขอรับรถคืนค่ะ
นี่แหละค่ะก็เออแปลกดีไม่รู้
ตอนนี้รู้ตัวหรือยังว่ารถอยู่ตรงนี้ค่ะ